สวัสดีค่ะข่าวกีฬานะคะเจอกับพิชชี่แล้วก็พี่สอนค่ะ
คว้าแชมป์สมัยที่สิบสองติดต่อกันแล้วก็ถือเป็นแชมป์สมัยที่สิบสี่ด้วย
แต่ว่าหลังจากคว้าแชมป์พวกเธอก็บอกว่ายังมีอีกหนึ่งความหวังที่จะต้องทำให้ได้
ไปเจอคู่แข่งในระดับอาเซียนซึ่งก็ต้องบอกว่าเราเหนือกว่าทุกชาติอยู่แล้วนะครับ
มีโอกาสได้ทดสอบผู้เล่นหลายๆคนที่เพิ่งจะหายจากอาการบาดเจ็บนะครับ
ชิงวันที่เก้าหลังจากนั้น ก็บินกลับมาแป๊บเดียวซ้อมต่อแล้วนะครับ ค่ะ
การซ้อมต่อครั้งนี้นะคะก็เป็นการเก็บตัวนะคะเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการคัดเลือกโอลิมปิก
นะคะโดยความเคลื่อนไหวของทีมวอเล็
หญิงทีมชาติไทยหลังจากคว้าแชมป์ซีเกมสมัยที่สิบสี่ที่ฟิลิปปินส์

โดยโค้ชด่วนดานัยศรีวัชระเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกศร

ก็ให้ฝึกซ้อมเลยทั้งช่วงเช้าและช่วงเย็นในวันที่สิบสามธันวาคมทันที

ได้ปล่อยตัวให้นักกีฬาได้พักแล้ว สาม วัน
ก็ปล่อยให้ก็มาซอมเมื่อวานนี้เองนะครับ
ขณะที่โปรแกรมการฝึกซ้อมวันนี้นะครับมีเพียงครั้งเดียวในช่วงสาย
และในวันจันทร์นะครับจะซ้อมอีกสองครั้ง

เพื่อเก็บตัวฝึกซ้อมสำหรับการแข่งขันโอลิปิก สองพันยี่สิบ รอบคัดเลือก
รอบสองวันที่ เจ็ดถึงสิบสอง มกราคมนี้ที่จังหวัดนครราชสีมา
สาเหตุที่ต้องไปซ้อมสนามจริงล่วงหน้านะครับเป็นเวลาหลายวัน
เพราะต้องการให้นักกีฬาคุ้นชินกับสภาพสนามให้มากที่สุด
คือใช้ความเป็นเจ้าภาพให้ได้เปรียบทุกทางนะครับ
โดยสมคมกีฬาวอเล็กบอลก็ได้ขอบคุณทางจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ที่ช่วยอำนวยความสะดวกโดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเช่าสนามนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องนะคะโค้ชด่วนก็บอกนะคะว่าจะรักษาสภาพร่างกายของนักกีฬา
ไว้ได้อย่างต่อเนื่องด้วยถ้าเกิดว่าซ้อมอย่างต่อเนื่องนะคะ
รวมถึงการไปซ้อมที่จังหวัดนครราชศรีมาก็จะทำให้นักกีฬาเนี่ย
โฟกัสกับการแข่งขันให้ตัดเรื่องส่วนตัวออกไปให้หมดนะคะ
เพื่อหวังเข้าสู่โอลิมปิกให้ได้เป็นหนึ่งความหวังที่
เรารอคอยมาอย่างยาวนานจริงตอนปี สองพันสิบสอง เราเกือบละ

ร่วมกับไต้หวันแล้วก็ออสเตรเลียค่ะ
โปรแกรมการแข่งขันในรอบแรกนะคะ
วันที่เจ็ดมกราคมจะเจอกับไต้หวันก่อนนะคะ
หลังจากนั้นวันที่เก้ามกราคมเจอกับออสเตรเลียค่ะ

หลายคนก็เชื่อว่าจะเป็นไทยกับเกาหลีใต้นะครับ
ที่จะแย่งชิงตัวใบสุดท้ายของทวีปเอเชีย

อย่างที่หลายคนนั้นติดตามกันอยู่ก็คือ
รัสเซียโดนแบนสี่ปี

ถ้าผ่านการตรวจสารกระตุ้นสามารถส่งแข่งขันได้
แต่ว่าคือหลักเอาเราไปเองเลยดีกว่านะครับ

ดีที่สุดก่อนแล้วกันเอาไว้ว่าตอนนี้นะคะ

และนครราชศรีมาก็เป็นจังหวัดที่